เริ่มจะเปิดแล้วนะแต่ว่ามีอยู่สถานที่หนึ่งที่ว่าดังมากในช่วงที่โควิดระบาดแล้วก็โดนปิดไปนะครับ
หลายคนเขาอยากจะไปนั่นก็คือถ้ำนาคา
อยากให้ดูภาพเพราะเห็นภาพแล้วคุณจะร้องอ๋อเลยครับ
นี่นึกออกยัง จำได้ค่ะ
โด่งดังในโลกโซเชียลมากที่มีการเผยแพร่ภาพไป
ถ้ำที่มันมีลักษณะคล้ายเกล็ดงูรูปร่างคล้ายกับงูขนาดใหญ่ที่ขดตัวเลยนะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าจะเป็นงูยักษ์ที่กลายเป็นหินทำให้หลายคนเนี่ยมาอยากมาเที่ยว
คือเขามีเรื่องเล่าของตำนานราชาผู้ถูกสาปให้กลายเป็นนาคแล้วสุดท้ายกลายเป็นหินอย่างนี้
อ้าวแล้วทีนี้เขาจะเปิดแล้วจะเปิดแล้วจะเปิดให้ชมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปสำรวจถ้ำนาคาแห่งนี้ที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ที่จังหวัดบึงกาลครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมกันล่ะตอนนี้
เตรียมที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับเขาเชื่อว่าจะเดินทางมากันเยอะ
เพื่อชมความอัศจรรย์ทางธรรมชาติ
ไปถามทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาคุณพันยศนะครับ
บอกว่าจะเปิดให้บริการภายในวันที่หนึ่ง กรกฎาคม นี้แหละการมาท่องเที่ยวนะครับ
นักท่องเที่ยวก็จะต้องจองคิวนะทำตามเขาเลยนะครับอย่าดื้ออย่าดื้อ
โดยสามารถรองรับการเข้าชมได้เนี่ยครั้งหนึ่งนะ ไม่เกินห้าสิบคน
เพื่อเป็นการเว้นระยะห่างและไม่ให้แออัดมากจนเกินไป
สิ่งสำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องเตรียมตัวนะครับ
เนื่องจากเส้นทางที่ขึ้นไปที่ถ้ำระยะทางเท่าไหร่รู้ไหม
ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เกือบเกือบสองกิโลครับ
ก็ต้องเดินทางกันหน่อยก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะครับ
คือทางขึ้นเนี่ยเขาทำด้วยบันไดเหล็กแล้วก็ปูนสลับกันไป
ค่อนข้างจะชันร่างกายคุณต้องแข็งแรงคุณดูลักษณะดิ เดินกันเนี่ยใครหัวเข่าไม่ดีโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่เขามีมาตรการในการป้องกันรองรับนักท่องเที่ยวเอาไว้แล้วนะครับ
ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยเขาก็เตรียมการพร้อมแล้ว
แล้วก็สามารถให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันได้กับ
ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล

มันมีทั้งส่วนหัวมันมีทั้งส่วนหาง
มันมีจุดที่เชื่อมของประเทศอีกประเทศหนึ่งด้วย